คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราต้องออกมาเตือนคุณผู้ชมเลยค่ะ
เพราะว่าทางคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออยออกมาเตือนนะคะ
ว่ามีการอวดอ้างเกินจริงโฆษณาเกินจริง

เขาอวดอ้างว่าโอ้โหรักษาสิวฝ้ากระลอกให้หายได้เลย

ใช่ฝ้ากระหายคือฝ้ากระมันหายได้ยากมากนะน้องคิง

สบู่ซึ่งทุกบ้านมีใช้หมดเหมือนกันเนี่ย

สีผมก็จะอ่อนลงไม่ต้องไปทำสีผมเลย

สุดท้ายมันไม่ใช่ค่ะมันไม่ได้ค่ะเนี่ยหน้าเขาพังกันเลยเนี่ย
รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.
ในแพทย์นรงอภิกุลวนิชออกประกาศเตือนนะคะ
บอกว่าสบู่ผสมสมุนไพรยี่ห้อหนึ่ง
เขาโฆษณาว่าสรรพคุณเขาเยอะมาก
ลอกหน้าผลัดเซลล์ผิวฝ้ากระหาย
สระผมสีผมจะอ่อนลงกลายเป็นสีน้ำตาล

โอ้โหครอบจักรวาล ครับ
แล้วก็ต้นทางจากคลิปวิดีโอค่ะ
มาจากงานอีเวนต์ในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ปัตตานีนะคะ

พอตรวจสอบแล้วเนี่ยทราบว่า

อยู่ในพื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เป็นบริษัทที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ครับ

คือสอดคล้องตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการผลิต
นำเข้าเครื่องสำอางสูตรตำรับตรงตามที่จดแจ้ง

อันนี้มีการเปรียบเทียบปรับไป หกหมื่น บาท
แล้วก็เก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ส่งไปตรวจวิเคราะห์

ได้มีการประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนทบุรี

พบว่าฉลากมีการแสดงข้อความ

ในสาระสำคัญเกี่ยวกับเครื่องสำอาง

แล้วก็เก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ส่งไปตรวจวิเคราะห์
ปิดกั้นโฆษณาทางสื่อออนไลน์แล้วด้วยนะคะ

อย่าไปหลงเชื่อนะคะอย่าไปซื้อมาใช้นะคะ
เพราะนี่คือการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง
มันไม่มีหรอกค่ะสบู่ที่จะทำให้ฝ้ากระหายไปได้
มันเป็นการอวดอ้างที่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้นะคะ
เพราะสบู่วัตถุประสงค์ของสบู่คือทำความสะอาดเฉย
ทำความสะอาดผิวหน้าผิวกายแล้วก็ต้องล้างออกด้วยน้ำสะอาด
แต่ถ้าจะมาบอกว่าโอ๊ยฟอกผมแล้วผมสีอ่อนกันแดดก็ได้
รักษาสิวทำให้ฝ้าหายกระหายอันนี้ไม่จริง

คือรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็ให้ข้อมูลค่ะ
ในเพจ เฟซบุ๊กอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองบายอาจารย์เจต
บอกเลยว่าไม่ควรเอาสบู่สมุนไพรมาลอกหน้านะคะ
คือลอกหน้าเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ฝ้ากระอะไรมันหาย
มันจะทำให้เป็นแผลซะด้วยซ้ำ ครับ
ผิวหน้าลอกคือสองสัปดาห์เดือนนึงหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
มันทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันเป็นแผลสะเก็ด
มันผลัดเซลล์ผิวไปเลยเหมือนลอกผิวไปเลยอะ
แล้วกลายเป็นแผลเป็นสะเก็ดเป็นดำ
คือมันเหมือนลอกหนังกำพ้าไปเลยนะคะ
แต่สิ่งที่เราต้องการจะให้มันหายเรื่องฝ้ากระ
มันไม่ได้หายไป มันเอาผิวชั้นบนของเราอะค่ะ ลอกไป ครับ
เหมือนเป็นแผลแล้วก็เป็นสะเก็ดดำอะนะคะ

แต่สิ่งที่เราได้เห็นคือเขาเขาพยายามจะลอกผิวหนังออกไป
ทั้งผิวหน้าเลยซึ่งการการลอก
เขาบอกว่าลอกเสร็จใหม่ๆเนี่ยดูหนังดูเรียบดูตึงเหมือนผิวเด็กนะครับ
แต่ว่านั่นคือทำให้ชั้นหนังกำพาของเขาเนี่ย
บางลงบางลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็
ผลเสียตามมาครับคืออาจจะดูเหมือนกับสี
ต่างจางลงหรือว่าริ้วรอยต่างลงแต่ว่า
พอผิวหน้าบางเนี่ยครับโอกาสที่พอโดนแสงเนี่ยครับ
แล้วเกิดการแพ้ขึ้น ร่างกายพยายามจะสร้างสีเม็ดสีขึ้นมาตอบสนองต่อแสงที่เข้ามามากขึ้น กลายเป็นว่านอกจากจะไม่หายแล้วเนี่ยอาจจะกลายเป็นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ วิธีการที่ดีกว่าคือปรึกษาแพทย์นะครับอย่างจริงๆแล้วอย.เนี่ยองค์การอาหารและยานี่เอ่อค่อนข้างจะเป็นหน่วยงานที่
ช่วยดูแลได้ดีที่สุดแล้วนะถ้าสินค้าไหนโดนออกแบบมาเพื่อเป็นสบู่ก็ต้องเป็นสบู่ไม่ใช่เป็นยา ใช่ค่ะสบู่ก็คือสบู่ก็ต้องเข้าใจคำจำกัดความของสบู่ก่อนว่าใช้ เพื่อประโยชน์อะไรนะคะ ครับ
แต่เนี่ยอวดอ้างยิ่งกว่ายายิ่งกว่าโอ้โหไปหาหมอที่คลินิกเลเซอร์อะไรอีกอะค่ะ
ทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามไปที่เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์บอกว่าตอนนี้ขอรวบรวมข้อมูล
แล้วเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ
เราก็เลยยังไม่สามารถพูดชื่อผลิตภัณฑ์ได้นะคะ
ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมไม่พูดชื่อล่ะ
พูดไปเลยสิจะได้ไม่ต้องไปซื้ออะไรอย่างนี้
เดี๋ยวรอทางเจ้าของผลิตภัณฑ์ออกมาชี้แจงก่อนค่ะ
เบื้องต้นเขาแค่บอกว่าเป็นสบู่สมุนไพร

แต่เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมรอติดตามกันแล้วกันนะครับไปดู